ปัจจุบันภัยไซเบอร์ในไทยนั้นมีสถิติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงมีการจัดแข่งขันอัจฉริยะแกะรอยภัยคุกคามบนไซเบอร์
เป็นเวทีที่ให้เยาวชนไทยใช้ความรู้ความสามารถเจาะระบบข้อมูล
หรือว่าแฮ็กข้อมูลบนไซเบอร์ เพื่อช่วยป้องกันภัยคุกคามนี้ได้อีกทางหนึ่ง เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของ
ทันทีที่สิ้นเสียงเริ่มการแข่งขัน บรรดานักศึกษาระดับชั้นอุดมศึกษาทั้ง สิบ ทีมจากทั่วประเทศ
ต่างพากันแก้ไขโจทย์ปัญหาที่เกิดจากภัยคุกคามบนโลกออนไลน์
โดยนักศึกษาทุกคนจะถูกสวมบทบาทให้เป็นนักวิเคราะห์ความปลอดภัย
จะต้องปฏิบัติงานเฝ้าระวังและตอบสนองต่อเหตุการณ์ภัยคุกคามต่าง
ที่จะโจมตีเข้าสู่ระบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แน่นอนว่าการสวมบทบาทที่สำคัญแบบนี้บรรดานักศึกษาที่เข้าแข่งขัน
จะต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถและไหวพริบในการแกะรอยภัยคุกคามบนไซเบอร์ที่เกิดขึ้นค่ะ
รวมถึงค้นหาคำตอบให้ได้ภายในสามชั่วโมง
เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้สามารถคว้าเงินรางวัลถึง หกหมื่น บาทไปครอง
โดยพวกเขายอมรับว่าโจทย์ที่ได้รับถือว่ายากพอสมควร แต่ว่าไม่เกินความสามารถค่ะ
ถ้าเราเจอช่องโหวในระบบนะครับแทนที่เราจะโจมตีมันแล้วก็สร้างผลกำไรแก่ตัวเองเนี่ย
เหมือนกับช่วยกันค้นหาแล้วก็ช่วยกันแก้ไขไปด้วยกันดีกว่าครับ Currently, five eight style just open the door this time.
ซึ่งผู้จัดงานมองว่าปัจจุบันอาชญากรรมทางออนไลน์ในไทยนั้นมีเพิ่มมากขึ้น
อาทิตย์ใหม่ของเทศได้ไปมาจากอันที่๑
ด้วยก็หวังว่าน้องที่ผ่านเข้ามาเนี่ย
เพิ่มมากขึ้น โดยผู้ชนะจากงานครั้งนี้จะได้เข้าอบรมและพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านการรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ และมีจรรยาบรรณที่ดีเพื่อนำทักษะที่มีนั้นไปใช้อย่างเหมาะสมค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน